แต่เอาล่ะก่อนที่จะไปดูดวงมาดูเรื่องของงานบุญกันหน่อย
มีการทอดกระถิ่นสามัคคีปรากฏว่ามีคนดัง
คนในแวดวงการเมืองคนในแวดวงบันเทิงเนี่ย
เข้าไปร่วมทอดกระถิ่นอย่างพลเอกประวิทย์เนี่ยท่านก็ไปด้วยที่นครพนมนะคะ
ส่วนคุณยาย่ากับคุณณเดชน์ท่านก็ไปเขาก็ไปด้วยค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมในงานบุญเนี่ยมันก็มีคนใจบาป
เรื่องเป็นมายังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
คุณแต่บรรยากาศมันเหมือนงานแต่งเหมือนกันนะ
ดูดินั่งคู่กันเลยนะนั่งคู่กันอย่างนี้
เนี่ยคุณผู้ชมเขาว่ากันว่าเป็นสองพระนางคู่ขวัญนะ
ณเดชน์ยายานั่งเกวียนแบบนี้ค่ะ
นำขบวนแห่องค์กฐินสามัคคี
เพื่อนำไปทอดถวายวัดบุรพาทิศบ้านหนองปิง
มีคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะไปด้วยนี่ใครคะ
เมื่อสักครู่เนี่ยคุณเอสุภาชัยผู้จัดการดาราชื่อดังค่ะ
ก็ไปร่วมก็ไปร่วมทำบุญสร้างอุโบสถท่ามกลางแฟนคลับ
โอ้โหใจหนึ่งก็อยากมาทำบุญ
ใจหนึ่งก็อยากมาถ่ายรูปคู่คุณณเดชน์คุณยาย่า
ดังไงภาพยนตร์เขา นาคีนาคีนาคีสอง
คนก็แบบโอ๊ยอยากมาดูเนอะ อยากมาเบิง
ใช่แล้วมีคนหนึ่งนะเขาเดินทางจากกรุงเทพลงทุนซื้อตั๋ว
เพื่อไปทำบุญทอดกระถิ่นแล้วจะไปดูคุณณเดชนยายา
แต่ไม่วายค่ะยังไงคะโจรใจบาปไปฉกกระเป๋า
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะเนี่ยกำลังจะเล่าเลย
แต่ขณะที่กำลังมีงานบุญกระถิ่นสามัคคีค่ะ
ปรากฏว่ามีชาวบ้านคือแน่นอนว่าไปร่วมงานเยอะ

ชื่อว่าพันนิดาหอมจำปาอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เดินหน้าตาตื่นมาเลยหน้าตั้งมาเลยค่ะ
น้ำตาเนี่ยอาบสองแก้มเลยนะถามว่าทำไม

ซึ่งตำรวจเขาก็กำลังปฏิบัติหน้าที่
ดูแลรักษาความปลอดภัยไปบอกว่า
คุณตำรวจคะดิฉันเนี่ยถูกมิจฉาชีพล้วงกระเป๋าค่ะ

ให้ตำรวจช่วยติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายหน่อย

คุณพนิดาบอกตำรวจแบบนี้นะคะ
คุณพนิดาเล่ากับผู้สื่อข่าวแบบนี้บอกว่า
เขาจริงแล้วก็เป็นคนบ้านหนองปิง
แต่ไปทำงานกรุงเทพเพราะรู้ข่าวว่า

และที่สำคัญปีนี้มีคุณณเดชน์คุณยาย่า
ขวัญใจคนไทยหลายคนมาร่วมงานบุญด้วย
ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนะ

ช่วงที่มีการแห่กระถิ่นกันแบบนี้นะ
เขาก็เป็นการร่วมเดินขบวนด้วย
มีคนก็เบียดเสียงกันไปเบียดเสียดกันมาเนี่ย

เขาบอกว่าคือตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอกนะคะ
กระทั่งเอาล่ะปวดปัสสาวะไปห้องน้ำ
พอมารู้ตัวอีกทีกระเป๋าตังค์หายเกลี้ยงแล้วค่ะ

เงินสี่หมื่นก็อันตฐานหายไปด้วย

ตำรวจในเครื่องแบบตำรวจนอกเครื่องแบบ
กำลังอาสาสมัครตำรวจกว่าร้อยนายนะคะ
มาดูแลความเรียบร้อยแล้วก็เตือนให้ประชาชน
ดูแลทรัพย์สินมีค่าของตัวเองตลอดเวลา
ซึ่งต้องบอกนะว่างานแบบนี้คงจะหาตัวคนร้ายลำบาก
เพราะคนมันเยอะคือจะไปจับมือใครดมมันก็ยากอะค่ะ
วัดแบบนี้มันก็ไม่มีกล้องวงจรปิด
ใช่แต่ว่าตำรวจบอกว่าเอาล่ะก็เพื่อความสบายใจนะ
ให้ชุดสืบสวนสอบสวนตอนนี้พยายามหาเบาะแสของคนร้าย
แล้วก็จับตัวมาลงโทษตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ต้องบอกว่างานบุญจริงแล้วของมีค่าทรัพย์สินมีค่า
เงินสดเยอะทองหยองอะไรอย่างนี้อย่าเอาไปเลยค่ะ

มันเสี่ยงมากกับการที่หายแล้วจะไม่ได้คืนด้วย
แล้วคนเยอะไงเวลามิจฉาชีพเข้าไปอยู่เนี่ย

อีกหนึ่งจุดนะคะอันนี้จะบอกคุณผู้ชมว่า
เป็นกระถิ่นที่เป็นกองใหญ่เลยนะ
และคุณผู้ชมดูเนี่ยดูด้วยจิตที่เป็นกุศลอย่ามีอคตินะ
เพราะว่าผลเอกประวิทย์บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมือง
ไม่ได้เป็นการลงพื้นที่ไปหาเสียงนะคะ
นี่คุณผู้ชมบรรยากาศที่วัด โคสะมังคลาราม
บ้านโคกสว่างอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะคะ
เป็นบรรยากาศที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะนะคะ
ท่านก็นำทหารตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ข้าราชการตลอดจนผู้นำชุมชนท้องถิ่น
ร่วมทำบุญทอดกระถิ่นสามัคคีค่ะ
เพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาเจดีโคสปัญโยศรีพนม
เพื่อสร้างถวายเป็นพุทธบูชารวมถึงถวายแด่
พระสุนทรธรรมกรหรือหลวงปู่คำพันธ์
โคสปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดธาตุมหาชัยพระเกจิอาจารย์
ชื่อดังสายวิปัสนากรรมฐานที่ก็มีศิษยานุศิษย์เคารพสัทธา
แล้วก็ได้ฉายาว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขง
วัดนี้เนี่ยพลเอกประวิทย์เลื่อมใสสัทธามาก
ตั้งแต่ไปทำงานในพื้นที่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
จึงเชิญชวนสมัครพักพวกนี่แหละก็ร่วมใจกันทอดกระถิ่นสามัคคี
คุณผู้ชมช่วงนั้นเป็นที่ฮือหามากนะ
เพราะว่ากระถิ่นเนี่ยคือกองใหญ่มากแล้วก็เป็นกองแรกที่ได้ยอดเงินสูงถึงแปดสิบสองล้านบาท

ปีนี้จัดอีกค่ะมีการถวายปัจจัยทำบุญทั้งสิ้น สามสิบสอง ล้านบาท

อย่างที่ท่านบอกว่าให้มันจิตใจเป็นกุศลแล้วกันก็ถือว่าเป็นการทำมงทำบุญไป